ข่าวดีมาบอกแฟนไทยรัฐทีวีห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เตรียมเสิร์ฟความสนุกแบบครบรถนะคะ

และที่สำคัญไม่อยากให้พลาดเลยคือละครมาแล้วนะคะ
เป็นละครคุณภาพจากบริษัททวินเฟรมจำกัด สี่ เรื่อง สี่ อรรถรสค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างทั้งสี่เรื่องกันหน่อยค่ะ
นี่ทีเซอร์รวมมาสี่เรื่องมีครบทุกรสเลยนะคะ
เรื่องนี้มีเรื่องแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวา

และเรื่องไอ้ข้าวแกงค่ะครับ
เดิมลงจอเรื่องแรกก็คือแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวานะคะ

หลังจบรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเรานี่แหละก็คือ
ก็เปิดทีวีเอาไว้ดูไทยรัฐทีวีเนี่ยดูไทยรัฐนิวโชว์จบแล้วปุ๊บดูละครต่อได้เลย
นั่นเท่ากับว่า วันเสาร์หน้าเป็นต้นไป ค่ะ
ทุ่มไปแล้วเนี่ยเวลาแบบนี้ท่านชมละครแล้ว
ไทยรัฐทีวีมีละครให้ท่านชมนะครับ ถูกต้อง